ส่วนประเด็นนี้ที่พี่เบิร์ตโปรยไปช่วงที่แล้ว
จบแล้วนะคะจบบนโรงพักได้กันไป
ข้อหาสองข้อหานะคะโดนแจกกันไปค่ะ ลูกฆ่าใครอย่าแตะ
แตะได้ถ้าไม่กลัวโดนตบ คุณพ่อท่านหนึ่งค่ะ
ลูกสาวอยู่มสองไปมีเรื่องกับรุ่นพี่มสี่
ลูกเนี่ยมาฟ้องพ่อพ่อขับรถไปดักรอพี่มสี่เลยนะคะ
ตบไปที่หน้าแล้วเอาปืนออกมาขู่
มีเพื่อนของน้องมสี่ที่โดนตบเนี่ยถ่ายคลิปไว้ได้
เชิญชมค่ะ

มันทำอะไร มันมองหน้าทำไมอะ ฮะเป็นมองไม่ได้
เป็นอะไรมากมายมึงจะเก๊เด็กทำไม แล้วมึงจะเอายังไง

เกินเหรอฮะมึงดุนะเหรอ

มองดิ มึงดูนั่นไง ฮะ เนี่ยกู
มองเนี่ยเอาดิ เอา เอาเปล่า อย่ายุ่งไอ้ เตรียมตัวตายได้มึงทะลึ่ง

จบนะ ไม่จบมึงเตรียมตัวได้เลยไอ้แม่
อยากรู้ว่าแก๊กกูเป็นใครเดี๋ยวมึงก็รู้กูเป็นใคร
จบนะแต่มึงก็ไม่ต้องไปนั่งมองหน้าเขา
รู้เรื่องไม่ต้องยุ่งกับพี่เขา
ที่กูตบเมื่อกี้เนี่ยมันเฟี้ยงรองเท้าลูกกู
ถ้ามึงทำมากกว่านั้นมึงโดนยิ่งกว่านี้อีก

ต้นสายปลายเหตุของเรื่องคุณผู้ชม
ก่อนที่จะกลายเป็นคลิปนี้เดี๋ยวรสลินมีหน้าที่เล่าให้ฟังค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยน้องผู้หญิงที่ถูกคุณพ่อท่านนี้มาตบหน้า
เอาอายุก่อนน้องอายุสิบหกปี
เรียนอยู่ชั้นมสี่โรงเรียนเดียวกับลูกสาวของคุณผู้ชาย

ซึ่งน้องเนี่ยเห็นไหมนั่งอยู่ในรถนั่นแหละค่ะอยู่ม๒
ก่อนเกิดเหตุคุณพ่อท่านนี้ขับรถมาดักรอ
น้องมสี่ที่หน้า โรงเรียน นะ อย่ายุ่ง
แล้วขับรถจี้ท้ายมาคล้ายกับว่าจะชน

สุดท้ายเพื่อนที่นั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาเนี่ย
เห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยหยิบโทรศัพท์นี่แหละค่ะเห็นไหม

เหตุการณ์นี้มันเกิดช่วงเย็นของวันที่สิบเก้ามีนาคม
ที่ผ่านมาเห็นไหมจะพูดเนินนิดนึง
จังหวัดราชรีนะราชบุรีค่ะ
หลังเกิดเหตุคุณพ่อของนักเรียนหญิงที่ถูกตบเนี่ย
ได้นำคลิปนี้ไปเป็นหลักฐาน
แจ้งความกับตำรวจสพปากท่อราชบุรี

หลังเกิดเหตุค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวี

ไปตามเรื่องซิว่าเอ๊ะข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงนะฮะ

ไปเจอกับน้องส้มอายุสิบหกปีเป็นนักเรียน

ก่อนที่จะมาเกิดเหตุตามคลิปเนี่ย
คือเรื่องนี้พี่เพื่อนในกลุ่มของเธอเนี่ย
ไปมีปัญหากับน้องนักเรียนหญิงชั้นมสองเป็นลูกสาวของคุณพ่อที่อยู่ในคลิป
เรื่องของการแย่งแฟนกัน แต่น้องส้มเนี่ยไม่ได้ไปเกี่ยวข้อง
ก็คือน้องที่ถูกตบไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรด้วย
เพียงแต่น้องเนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับ คนที่น้องนักเรียนมสองเนี่ยมีปัญหา ก็เลย
ทำให้มสองไม่พอใจเธอไปด้วย
การด่ากันไปด่ากันมาหลายต่อหลายครั้ง
แต่ปรากฏว่าเป็นรองเท้าของคนอื่นคือโยนผิดคน
แต่น้องมสองกลับไปฟ้องพ่อว่าน้องส้มโยนรองเท้าของน้องทิ้ง
จากเหตุการณ์นี้เองค่ะที่เป็นชนวนเหตุที่ทำให้น้องส้มเนี่ย
ผู้ปกครองของน้องมสองขับรถตามมาดักรอที่หน้าโรงเรียน
แล้วตามมาตบ ตามคลิปเลยนะฮะ
โดยส่วนตัวน้องส้มคนที่ถูกตบมองว่าเรื่องนี้เป็นปัญหาของเด็ก
ที่เด็กควรที่จะมาตกลงกันเองผู้ใหญ่ไม่น่าจะทำแบบนี้นะคะ
ฟังเสียงน้องที่ถูกตบหน่อยค่ะ ก็เรื่องรองเท้านี่แหละค่ะแต่ไม่ใช่รองเท้าลูกเขา อ้าวแล้วแปลว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดเหรอครับ ใช่ค่ะ
แล้วลูกเขาหนูก็ไม่รู้ว่าลูกเขาไปพูดอะไรกับเขานะแต่ว่าเขาไม่ได้ฟังความหนูไงมาถึงเขาใส่ใส่เลยไม่ไม่แกล้งเลยทุกทุกคนคืออยู่เฉยๆน้องมองมาคือเรามองกลับเราไม่เคยไปถึงเนื้อถึงตัวน้องเขาเลยมีระแวงบ้าง
หนูไม่รู้ว่าเขาจะมาดักมาทำอะไรหนูอีกหรือเปล่า
หนูมีปัญหากับลูกเขาไม่ได้มีปัญหากับเขา
อีกอย่างแทนที่จะให้ลูกเขากับหนูมาคุยกันมากกว่า
ก็เข้าใจนะจริงไปคุยในห้องปกครอง
ก็เหมือนกับกรณีหลายกรณีที่เคยเกิดขึ้นนะฮะ
ส่วนพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายค่ะเปิดใจกับทีมข่าวบอกว่า
ทันทีที่เห็นคลิปรู้สึกตกใจแล้วก็โกรธมาก
เพราะคนที่ทำร้ายลูกสาวเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายด้วย
มีวุฒิภาวะแล้วแต่กลับมาทำร้ายลูกสาวของตัวเองนะคะ
คุณพ่อของน้องที่ถูกทำร้ายร่างกายบอกว่าส่วนตัวเห็นว่า
คือคนเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ควรทำกับเด็กแบบนี้
เรื่องของเด็กทะเลาะกันก็ควรที่จะไปจบกับฝ่ายปกครองของโรงเรียนไหม
หลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวนะคะผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายก็ไปพูดคุยเจรจา
หน้าตำรวจนะคะแต่ปรากฏว่าต่อหน้าตำรวจก็ยังไม่หยุดค่ะ
ด้วยอารมณ์นะอารมณ์ชั่ววูบของทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาก็ทะเลาะกันอีกครั้งค่ะ
แต่สุดท้ายตำรวจช่วยเป็นตัวกลางปรับความเข้าใจ
จับไม้จับมือขอโทษขอโพยกันไปเรียบร้อย
ส่วนเรื่องของคดีความค่ะตำรวจนะคะแจ้งข้อกล่าวหา
กับพ่อของน้องนักเรียนมสองที่อยู่ในคลิปสามข้อหา
มือตบโดนไป๓ข้อหาคือ๑ทำร้ายร่างกาย
คมคู่ทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
และสามข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ

ส่วนพ่อของน้องมสี่คนที่ถูกตบก็
ตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาเหมือนกันคือ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเพราะ
พ่อของน้องมสี่ไปทำร้ายร่างกายของน้อง
พ่อน้องมสองบนโรงพักสรุปโดนคดี
แจกคดีกันทั้งสองฝ่ายนะคะ

เอาเป็นว่าย้อนกลับไปที่ครอบครัวดีกว่า ครับ
เด็กก็โตเร็วแล้วก่อนเนอะ
พ่อแม่ก็เตือนสอนอะไรให้เบาได้ก็เบาก็แล้วกัน
ใช่ครับรุ่นพี่เองก็อย่าไปทำร้ายรุ่นน้องกัน